นั่นก็คือบริเวณที่สายใต้ใหม่นะครับ
เพราะว่าประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่โซนภาคใต้
ก็เริ่มทยอยเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
เราไปติดตามการรายงานจากคุณนิ่มนวลสุพรรณยศนะครับ

รายงานมาจากสายใต้ใหม่ครับเชิญครับ
ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ใหม่
ขณะที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพและภาคเอกชน
ได้จัดรถบริการรับส่งฟรีที่นี่มากกว่า ยี่สิบ คันค่ะ

ได้เตรียมรถชัตเติ้ลบัสไว้เป็นจำนวนมาก
เพื่อบริการรับส่งประชาชนที่เดินทางมาจากภาคใต้
รวมทั้งจังหวัดนครปฐมราชบุรีและกาญจนบุรี
เพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
จากสายใต้ใหม่ไปยังท้องสนามหลวง
โดยมีปลายทางยังจุดจอดรถที่สี่
บริเวณกองสลากเดิมถนนราชดำเนินกลาง
ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
โดยรถจะออกทุกๆสิบนาที
ยังได้จัดรถมาร่วมบริการรับส่งประชาชน

รวมถึงภาคเอกชนอื่นๆ
จัดรถบัสมาบริการประชาชนเช่นกัน

แม้จะอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร
แต่ก็เลือกใช้บริการขนส่งสาธารณะ
เพราะเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุด
และแม้วันนี้จะไม่ได้รับบัตรคิว
แต่ก็ขอแสดงความตั้งใจ
ก็เป็นคนกรุงเทพอะนะคะ

แล้วก็ได้เห็นพระราชภารกิจของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเนี่ย
ตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็กนะคะ
เคยสงสัยว่าทำไมท่านถึงออกแต่ต่างจังหวัดนะคะ
จนกระทั่งตอนที่เราโตมาแล้วเนี่ย
เราถึงได้ทราบว่าที่เราเห็นพระองค์ท่านอยู่ในข่าวนั้นน่ะ

ท่านนำความเจริญไปสู่ ดินแดนที่ยากไร้นะคะ

วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่สำนักพระราชวังเปิดโอกาสให้เข้าไปกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพนะคะ
ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เข้าไปถึง
แต่อย่างน้อยในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
ขอได้พยายามนะคะ
ถ้าวันนี้ไม่ได้ยังไงก็จะขอกลับไปอีกค่ะ
เพื่อขอกราบถวายบังคมพระองค์ท่านที่
ท่านทำประโยชน์นานับประการให้กับประชาชนชาวไทยค่ะ
แล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
ภูมิใจจริงๆที่ได้เกิดมาในรัชกาลที่เก้า
เช่นเดียวกับประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาจากเช้ามืด

หากแม้วันนี้จะไม่ได้เข้าไปถวายสักการะพระบรมศพ

ก็ขออุทิศตนทำความดีเพื่อส่วนรวม

แล้วก็ มีอาชีพเป็นวิทยากรอิสระนะคะ
แล้วก็วันนี้เราได้มีโครงการ ให้กับเด็กๆนะคะ
ชั้น ช่วงมสี่กับปวชนะคะ
ในเรื่องของโครงการขอทำความดีเพื่อพ่อ
วันนี้ก็พาเด็กๆมาช่วยกันเก็บขยะนะคะ
ช่วยกันดูแลความสะอาดในท้องสนามหลวงนะคะ
ค่ะ นี้จะได้มีโอกาสเข้าไปกราบ อ่า
ยังไม่แน่ใจค่ะแต่ก็ขอส่ง ส่งพลังพลังจิต
พลังใจกราบท่านทุกๆวันอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็หวังไว้ว่าถ้าได้มีโอกาสก็จะเข้า
แต่ถ้ายังไม่มีโอกาสในวันนี้ก็เดี๋ยววันต่อไป

ประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนที่จะเดินทางมาจากภาคใต้
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ

ก็สามารถรองรับรถยนต์ส่วนบุคคลได้ถึง สองร้อย คัน
และยังสามารถนำรถไปจอดได้ที่เซ็นทรัลศาลายา

สำหรับสภาพการจราจรบริเวณถนนบรมราชชนนี
ทั้งขาเข้าและขาออกยังสามารถเคลื่อนตัวได้ปกติ
นิ่มนวลสุพรรณยศ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ใหม่